เป็นคนข้างบ้านที่มีอาการคลุ้มคลั่งนะครับ
แล้วก็บุกเข้าไปที่บ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เข้าไปหวังจะทำร้ายร่างกายลูกสาวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองคน
อายุสิบห้าปีกับสิบแปดปี
ปรากฏว่าลูกสาวทั้งสองคนวิ่งหนีออกมาได้

แล้วก็แม่ของสาวทั้งสองคนไปทำงานอยู่ที่สวน
สาวทั้งสองคนวิ่งหนีไปหาพ่อแม่
ปรากฏว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นพ่อ

เพื่อจะมาระงับเหตุชายคลุ้มคลั่งที่บุกเข้าบ้านของเขาเองนะฮะ
ปรากฏว่าพอกลับมามีการยิงต่อสู้กันคุณ
เพราะชายคลุ้มคลั่งชักอาวุธปืนออกมายิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเองก็ยิงสวน

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเสียท่าถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้ได้รับแจ้งตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วนะครับ
เหตุเกิดที่ตำบลตะกุกใต้อำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราธานี
เจ้าหน้าที่สพวิภาวดีจังหวัดสุราธานี
ก็รุดเข้าไปที่เกิดเหตุนะครับ
พบร่างของนายรุ่งธรรมเมืองประเทศอายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดเสียชีวิต
อยู่ในรถกระบะบนเบาะที่นั่งคนขับ
โดยรถคันนี้จอดอยู่ทางเข้าบ้านห่างจากตัวบ้านประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
ส่วนผู้ตายมีบาดแผลถูกยิงที่กลางหน้าอกแล้วก็ที่ท้อง
รวมทั้งที่มือซ้ายรวมสี่แผล
ส่วนคนยิงก็เป็นคนข้างบ้านแล้วครับ
ก็คือนายวรเชษชมผู้ห้อยอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งบ้านอยู่ติดกันกับบ้านของผู้ตายบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หลังก่อเหตุนะฮะผู้ก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
นางบุญชีพจันแสงอายุสี่สิบห้าปีภรรยาของผู้ตาย

กับสามีออกไปทำสวนตามปกติ โดยขี่รถจักรยานยนต์ไป
ส่วนนายรุ่งธรรมสามีขับรถกระบะไปนะครับ
โดยที่บ้านก็จะมีลูกสาวอายุสิบห้าปีกับคนโตอายุสิบแปดปี
จะกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็อยู่บ้านกันสองคน
จู่นะฮะนายวรเชษผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นคนที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยนะครับ
ก็คลุ้มคลั่งฮะบุกมาที่บ้านพยายามจะพังประตู
เข้าไปทำร้ายลูกสาวทั้งสองคน
ลูกสาวโทรมาบอกแม่แม่ก็โทรไปบอกสามี
แม่ก็โทรไปบอกพ่อของเด็กทั้งสองคนให้รีบกลับไปที่บ้านนะครับ
แต่ทีนี้ตัวผู้เป็นแม่ขี่รถจักรยานยนต์
บึงรถจักรยานยนต์กลับถึงบ้านก่อน
คือตอนนั้นนะฮะคนร้ายออกจากบ้านของเธอไปแล้ว

เธอก็เลยรีบพาลูกสาววัยสิบห้ากับสิบแปดปีออกมาจากบ้าน
ซ้อนรถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาเพื่อจะไปแจ้งความ
และระหว่างนั้นสามีไม่รู้ว่าพวกเธอกำลังจะไปที่สพ.

แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้เป็นแม่มารับลูกออกไปจากบ้านแล้ว

ผู้เป็นสามีขับรถมาที่บ้าน
สุดท้ายนะฮะนายวรเชษโผล่มาที่บ้านอีกทีหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าคลุ้มคลั่งเหมือนกันแล้วมีการยิงกันคุณ
นายรุ่งธรรมซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
กลับมาที่บ้านมาเจอกับนายวรเชษที่กำลังมีอาการคุ้มคลั่ง
และนายวรเชษก็ใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดยิงใส่ผู้ตาย
มาจากทางบ้านของนายวรเชษเองเลย
และผู้ตายก็ใช้อาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มมยิงตอบโต้กัน
ยิงกันไปยิงกันมาบริเวณหน้าบ้านของผู้ตายนะครับ
แต่ผู้ตายก็พลาดท่าถูกยิง
แล้วก็พยายามจะวิ่งหนีมาขึ้นรถกระบะคันที่จอดอยู่
ห่างจากบ้านประมาณยี่สิบเมตร
พอขึ้นมาได้เท่านั้นแหละขับต่อไปไม่ไหว
เพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตคารถนะฮะ
คิดว่าเออเดี๋ยวมันต้องไปบอกพ่อบอกแม่แล้วเดี๋ยวมันมาคอยรับอยู่แค่นี้เนาะมันก็คอยจองอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ปีโน่อยู่ในร่วนได้นะ อยู่ในสวนเนี่ยอยู่ในป่าโลโก้ ประมาณสี่ห้าโลได้ ซึ่งแกมาพอดีเนาะ ซึ่งแกมาพอตรงหน้าบ้านพอดี
ก็มาเลยแกก็มาเลยแกก็โยนมาเลย จ้า ไอ้ไม่ใช่มีเรื่องเหตุเลย ซึ่งก่อนดูยิงเลย
กัน แต่พอ พอพี่คุยกับโลมันว่าแจ้งนายแล้วเร็วพี่คุยโทรศัพท์กับโล
นี่แหละครับหัวอกผู้เป็นพ่อแม่นะพอได้รับแจ้งจากลูกสาวว่าอยู่ในอันตราย
พ่อแม่ก็รีบกลับบ้านแม่มาช่วยลูกสาวออกไปได้แล้ว
แต่ผู้เป็นพ่อก็เคาะร้ายมาเจอกับชายคุ้มคลั่งพอดีนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติของนายวรเชษฐ์ชายคุ้มคลั่งที่ก่อเหตุ
พบว่าเคยถูกจับในคดียาเสพติดแล้วก็คดีอาวุธปืนมาก่อนนะฮะ
แล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดนะคุณผู้ชมฮะ

นายวรเชษเข้ามอบตัวกับตำรวจสพวิภาวดีสุราธานีแล้ว
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
ถึงสาเหตุของการเกิดอาการคุ้มคลั่ง
และแรงจูงใจในการก่อเหตุ
คดีนี้ต้องมีความคืบหน้าแน่นอน
ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรถึงสาเหตุของการก่อเหตุ